ตามข่าวการเสียชีวิตของอเด็ดดอกประดูกมาตั้งแต่วันแรก
จนถึงพิธีงานต่างเราก็ยังติดตามอยู่นะคะ
เราจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเราจะคอยรายงานข่าวแบบนี้
จะส่งอเด่นให้ถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ
เมื่อคืนมาเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เป็นการสวดพระพิธรรมศพนะคะ
ของอเด่นเป็นคืนที่ห้าแล้วค่ะคุณผู้ชม
ภายในงานมีเพื่อนพ้องพี่น้องศิลปินตลก
เดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอดูดอกกระโดนนโย่งเชิญยิ้ม
ถั่วแระเชิญยิ้มพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มแล้วก็อีกมากมาย

ก็มีวงมโหรีมาร่วมบันเลงขับกล่อมอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะศิลปินตลกนี่ค่ะ
ก็มีการจับไมค์ร้องเพลงแล้วก็สร้างสีสันเล็กน้อย
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ส่วนคืนที่ผ่านมานี่ทางอาเดอดอกสะดาว

รวมไปถึงครอบครัวโพงามโดยป่าเทพแม่น้อย

เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายค่ะ
ทางด้านแม่น้อยโพงามได้เล่าให้ฟังว่าตัวของแม่น้อย
สนิทกับครอบครัวของอเด่นมากเลยค่ะ

ช่วงสมัยที่เล่นตลกแรกเนี่ยนะคะ
บอกว่าอเด่นอยู่ข้างกันมาตลอดเลย
สนับสนุนแล้วก็สอนมุกตลกเยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญบอกด้วยนะคะว่าแม่น้อยโพงามเนี่ย

เป็นคนดึงตัวไปแสดงหน้าเวทีค่ะ
พี่เด่นกับน้อยเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกันแบบ
เพราะพี่เด่นเล่นตลกกับพี่เทพหรืออะไรก็แล้วแต่
เขาจะเล่นแบบผู้หญิงผู้หญิงเขาจะอยู่ข้างน้อยตลอด
พี่เด่นเป็นครูพี่พี่เด่นกับพี่จุ๋มจิ๋มนะ
ลากพี่ออกไปเล่นหน้าเวทีตอนวงตีเพอร์มันแดนอะ

เอาตรงนะเป็นตลกที่แบบรุ่นปรามาจารย์แล้ว
จริงอาจารย์เราด้วยให้ไปอยู่ชั้นฟ้าดาวบดึงเลย

ไม่ถือโทษโกรธใครไม่มีอะไรกับใครเลย

ใช่ค่ะส่วนทางด้านคุณอภิชาติดำดีค่ะ
ผู้ที่เคยร่วมงานกับแม่ตืนแล้วก็ร่วมงานกับอเด่น
เพราะว่าคุณอาอภิชาตินี่ก็เป็นผู้บรรยายในรายการไม่ลองไม่รู้ค่ะ
รายการชื่อดังเลยของอเด่นนะฮะ
อย่างที่ทราบกันค่ะตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ยาวมาจนถึงปีพศสองพัน

ความรู้สึกที่ได้ทำงานกันมานะ
บอกว่าเดินทางกันมาด้วยความรักความผูกพันที่มีต่ออเด่นดอกประดู่
ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีท่านก็เปรียบเสมือนคนในครอบครัวค่ะ
มาด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อพี่เด่นดอกประดู่นะครับ
เพราะว่าผมเองได้ร่วมงานกับพี่เด่นแล้วก็พี่ตือ
มายาวนานถึง สิบสาม ปีเต็มกับการทำหน้าที่ให้เสียงบรรยาย
รายการไม่ลองไม่รู้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพัน
เราก็มีความรู้สึกเหมือนผูกพันกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
เพียงแต่ว่าเมื่อไม่ได้มีการจัดรายการต่อเนื่อง
ก็เลยห่างหายกันไปนะครับก็ตามภารกิจของของแต่ละท่าน

แล้วก็ความประทับใจในการทำงานร่วมกันมา
อีกหนึ่งศิลปินตลกที่เดินทางมาร่วมพิธีสวดของอเด่น

เล่าให้ฟังเลยว่าครอบครัวตลกเราเนี่ยมันก็มีกันหลายตระกูล
แต่ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยสนิทกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
เจอกันมาก็โอ้โหแฮปปี้ดีใจนะครับ
พอจากกันไปก็นี่แหละค่ะเดินทางมาส่งกัน
เด่นให้แนวทางคำว่าตลกคาเฟ่
ได้ให้โอกาสการทำมาหากินต่อยอดไปในทิศทางต่าง

ครอบครัวของพวกเราจะแทบสนิทกันหมด

อย่างรุ่นพ่อเนี่ยก็เดอดูดีดอนแดง
รุ่นมาครับเชิญยิ้มนะฮะเป็นซุปเปอร์โจ๊ก

แต่ความสนิทเนี่ยมันสนิทก็คือมันเหมือนกับอยู่กันในครอบครัว

ที่ให้แนวทางของคำว่าตลกคาเฟ่
นะครับได้มีโอกาสทำมาหากินนะครับมีมีอาชีพ
หลายคนก็เอาไปต่อยอดเป็นพิธีกรบ้างเป็นอะไรบ้าง
แนวทางที่พ่อวางไว้ดีมากครับ

พ่อคือตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นไอดอลของพวกเราด้วยครับผม

ตุลาคมจะมีการนำอัฐิของอเด่นดอกประดู่
ลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็ทางครอบครัวของอเด่นเองรวมไปถึงคุณอาถั่วแระนะคะ

นะคะซึ่งวันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวติดตามกับบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะจะส่งอเด่นให้ถึงที่สุดเลย